เจาะประเด็นกันต่อนะคะเรื่องของเมียนมาค่ะ
รัฐบาลทหารเมียนมาวันนี้มีการสั่งปล่อยตัวนักโทษกว่า สองหมื่นสามพัน คน
ท่ามกลางการจับตามองค่ะว่านี่จะเป็นการล้างคุกเพื่อรอนักโทษการเมืองชุดใหม่หรือไม่
ติดตามจากรายงานของทีมข่าวต่างประเทศค่ะ
กองทัพเมียนมาร์ใช้โอกาสวันสหภาพเมียนมาร์และวันครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีการลงนามสนธิสัญญาปางหลง
ศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปล่อยตัวนักโทษชาวเมียนมา สองหมื่นสามพันสามร้อยสิบสี่ คน
และนักโทษต่างชาติอีก ห้าสิบห้า คน เพื่อลดความแออัดภายในทัณฑสถานของเมียนมา
นับว่าเป็นเรื่องปกติที่เมียนมาร์จะอภัยโทษให้แก่นักโทษจำนวนมากเนื่องในวันสำคัญ
ซึ่งจะมีกำหนดไว้ล่วงหน้า แต่ด้วยสถานการณ์ที่ไม่ปกติเวลานี้
ที่กองทัพยังคงมีการกวาดล้างและจับกุมนักเคลื่อนไหวทำให้มีการตั้งข้อสังเกตจากกลุ่มสิทธิมนุษยชนว่า
นี่เป็นการล้างคุกเพื่อรอรับนักโทษทางการเมืองด้วยหรือไม่ บางก็ว่าอาจจะจงใจใช้นักโทษเหล่านี้มาปะทะกับกลุ่มม็อบ
ด้านสมาคมให้ความช่วยเหลือนักโทษการเมืองซึ่งเป็นองค์กรสังเกตการณ์ในเมียนมาระบุว่า
นับตั้งแต่รัฐประหาร ทางการเมียนมาได้ควบคุมตัวผู้คนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลไปแล้วมากกว่า สองร้อยหกสิบ คน
ในจำนวนนี้ได้รับการปล่อยตัวออกมาเพียง ยี่สิบ คน นายพลมินอองไลน์ซึ่งเป็นผู้นำการรัฐประหารกล่าวว่า
การนิรโทษกรรมนักโทษกว่า สองหมื่นสามพัน คน เป็นไปตามเหตุผลด้านมนุษยธรรม
เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันสหภาพของเมียนมา โดยผู้ต้องขังที่มีโทษจำคุกตลอดชีวิต
จะลดลงเหลือเพียงโทษจำคุก สี่สิบ ปี ส่วนโทษจำคุกที่สูงกว่า สี่สิบ ปี
จะลดลงเหลือสูงสุดที่ สี่สิบ ปี และโทษจำคุก สี่สิบ ปี และโทษที่ต่ำกว่านั้น
จะถูกลดโทษให้สั้นลงเหลือเพียงหนึ่งในสี่ด้วย อย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีนักโทษการเมืองกี่คน
ซูจีหรือพันธมิตรของนางว่าจะได้รับการปล่อยตัวด้วยหรือไม่ขณะเดียวกัน
และกลับไปปฏิบัติหน้าที่ของตนเองเพื่อประโยชน์ของชาติ
โดยไม่ใช้อารมณ์และความรู้สึกเป็นใหญ่
พร้อมขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการรวมตัวกัน
เพื่อป้องกันการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วย တိုင်းသားပြည်သူများအနေနဲ့။
และประโยชน์ของตนเองเพื่อประโยชน์ของไวรัสโควิด๑๙ด้วย

และประโยชน์ของตนเองเพื่อประโยชน์ของไวรัสโควิด๑๙
ล้มรัฐบาลพลเรือนที่นำโดยนางองซานซูจี เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่กองทัพเมียนมายังคงใช้ความรุนแรงสลายการชุมนุม มีการจับกุมประชาชน เจ้าหน้าที่ของรัฐ และข้าราชการจำนวนมากที่เข้าร่วมการประท้วงต่อต้านรัฐประหารอยู่ในเวลานี้ จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน